เป็นเรื่องที่เจ้าของบ้านเขาก็สงสัยว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
บ้านหลังนี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะที่เมื่อวานเราให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปภาพไป
เจ้าของบ้านร้องหาหมอปลามือปราบสัมภเวษีให้ไปตรวจสอบให้หน่อยครับ
นี่คือในห้องน้ำนะ อยู่ดีๆไฟลุกพรึบตรงเนี้ยในตะกร้าที่เขาใส่แปรงสีฟันน่ะ แล้วไฟลุกตรงเนี้ยที่เดิม คนละวันกันแต่จุดเดิมเลยอะในห้องน้ำเหมือนกัน
แปลกไหมเจ้าของบ้านเขาบอกว่ามันแปลกหาสาเหตุไม่ได้เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
นอกจากไฟลุกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอยู่ดีมีลูกสาวเจ้าของบ้านอายุสิบเอ็ดนั่งนั่งอยู่มีเลือดหยดลงมา คือเป็นน้ำสีแดงๆอะ หยดลงมาโดนไหลโดนตัวหยดโดนข้าวของในบ้านเต็มไปหมดเลยอา ครับ
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นทุกๆครึ่งชั่วโมง จนเจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ย หมอนเหมิน เสื้อผ้าที่โดนหยดเลือดแบบนี้นะเอาไปกองทิ้งริมทางเลย ครับ
ส่วนใหญ่จะเกิดสี่ห้าโมงเย็นไปถึงสี่ทุ่ม มีหยดแบบนี้ก่อนแล้วก็ไฟลุก ใช่ ใช่เขาสงสัยมากเลยว่าเกิดจากอะไรกันแน่
นี่ค่ะ บ้านหลังนี้เจ้าของก็คือนายเรวัตเกตเผือกอายุ สี่สิบหก กับนางจันเพนคำศรีอายุ สี่สิบห้า นะคะ มีลูกสาวอายุ ยี่สิบเอ็ด คนนึงและอายุ สิบเอ็ด คนนึง
เด็กอายุสิบเอ็ดนี่แหละที่เขาบอกว่าเขาโดนเลือดหยดใส่ตัวตลอดเลย
แล้วเหมือนกับมีสัมผัสพิเศษอะไรด้วย
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับหนูน้อยวัยสิบเอ็ดปีคนนี้นะคะ
น้องก็บอกว่ามันเป็นเรื่องจริง ทั้งเรื่องหยดเลือดทั้งเรื่องไฟไหม้
คือพอมีหยดเลือดหยดมาปุ๊บแล้วเหมือนกับมีวิญญาณ มาบอกให้ระวัง
นี่น้องเขาบอกอย่างนี้เลยใช่ น้องบอกแบบนี้มีวิญญาณมาบอกให้ระวังว่าจะเกิดไฟไหม้ตามจุดต่างในบ้าน
แล้วน้องก็บอกว่าน้องมีสัมผัสพิเศษ เห็นและคุยกับวิญญาณได้
น้องบอกล่าสุดเห็นผีปอบ กำลังสู้กับกุมารสองตน โอ้โห
และตุ๊กตาลูกเทพอีกหนึ่งตน คือแม่เลี้ยงเอาไว้ เอาแล้ว
แล้วน้องเขาเห็นว่าผีปอบกำลังสู้อยู่เลย
สู้กับผีปอบที่แบบหน้าเหมือนกับญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว
ผีปอบมากันแปดตนโอ้โหแปดตนเดี๋ยว
ผีปอบแปด ลูกเทพอีกหนึ่ง กุมารสอง ใช่
แล้วก็ระหว่างที่ต่อสู้กันอยู่มีปู่ฤษีที่แม่กราบไหว้นับถือมาปราบ
เรื่องราวมันจบครับแม่กราบไหว้มานาน
คือเหมือนกับว่าปู่ฤษีเนี่ยเอาไม้เท้าปักไปบนดิน
ครับ ปอบแปดตนกระเจิงหายกันหมดเลย

ครับ พอมีเลือดหยดลงมาหนูก็เห็นผีแล้วก็สัมผัสได้
พอเลือดหยดลงมาก็จะมีพวกยายเขามาบอกว่า
อีกสักพักจะมีไฟไหม้อะไรพวกนี้ค่ะ
ก็เห็นน้องกุมารเขาไปเล่นด้วยกัน

ที่บอกที่แม่จุดธูปมาให้
เขาไปเล่นกับพี่พายรัฐนูแล้วก็พายรัฐนูทองเล่นอยู่ด้วยกัน
พอหนูหันไปเรื่อยก็จะมีแบบพวกปอบมันมาแฝงมาเป็นแบบยายหนูอะค่ะ
หลายคนนะคะ ก็แบบว่ามันจะมีเลือดอาบแล้วก็บอกว่าจะเอาของดิบ ลักษณะเป็นยังไง
นี่ไงคือน้องเขาคุยกับตินักข่าวของเราอะค่ะ
อ่าน้องเขายืนยันว่าน้องเขาเห็นจริงจริงครับนี่คือเรื่องจริงส่วนคุณแม่ของน้องนะคะคุณแม่จันเพลคุณแม่บอกว่าไม่ได้เป็นการสร้างเรื่องหรืออุปโลกอะไรขึ้นมานะแม่เองก็ไปหาอาจารย์ที่นับถือมาปัดเป่ารังควานก็หลายคนก็เลยเชื่อว่าเป็นเรื่องของมนต์ดำคุณสัยคนที่เล่นของเนี่ยคืออาจารย์ที่นับถือพยายามมาปัดเป่ารังความหลายรอบแล้ว
แต่ก็ยังมีเลือดหยด แต่ก็ยังมีไฟไหม้โดยไม่รู้สาเหตุในบ้านอะ อืม เหมือนแบบเลือดอะเลือดย้อยแล้ว เหมือนยอดเลือดจะย้อยจุดหยุดเป็น
หยุดเป็นหยุดแล้วทีนี้ ไฟมันจะไหม้ตามตุดอย่างเงี้ย เราก็กลัวลูกเป็นอะไรขึ้นมาอีกมันก็น่ากลัว ก็ไม่รู้เห็นน้องเขาบอก เป็นปอบยังไงครับผม
เขาเห็นอะ ครับ มาเหมือนปอบเขาว่าเคยเห็นเงาดำดำ เคยเห็นเงาดำดำก็เลยเอ๊ะ ก็เคยก็เลยไปดู ทรงปู่ตรงนั้นเขาบอกว่าให้จุดธูป
จุดทูปขอเข้ามาเขากลางแจ้งห้าดอกบอกเจ้าที่เจ้าทางเขาให้เปิดไอ้แสงสว่างให้เราเห็นว่าเพราะอะไร
พอดีจุดทูปบอกแล้วก็เหมือนฝันเห็นเงาดำดำอะค่ะ
หนูก็เลยจับจุดได้เออสงสัยจะเป็นจุดนี้
เนี่ยค่ะ แล้วตอนที่นั่งเล่านั่งคุยกันอยู่เนี่ย น้องเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดเนี่ยลูกสาวของบ้านเนี่ยเขาจะนั่งอุ้มลูกเทพอยู่ตลอดเลยนะ
ใช่เขาบอกแม่เลี้ยงเอาไว้ ค่ะค่ะแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงเอาไว้ใช่ไหม เนี่ยติก็นั่งคุยไปแล้วก็นี่เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีภาพนี่นี่นี่เห็นไหม ลูกเทพที่แม่เลี้ยงเอาไว้
ใช่แล้วน้องเขาบอกแบบนี้นะตอนที่ติกำลังกำลังคุยด้วยนะน้องเขาก็บอกว่าหยดเลือดหยดมาอีกแล้ว
อ๋อหยดใส่ลูกเทพด้วยเหรอ โอ้โห นี่ไงเขาเปิดให้ดู
อุ้ยติบอกติตกใจเลยนะ ทีมข่าวของเราตกใจเลยนะ ก็ไปดูใกล้ๆ ติขอดม เออ ครับ เออ
ดมเหรอ ขอดม คือก็ต้องพิสูจน์ไงว่าใช่เลือดจริงหรือเปล่า
ติบอกว่าเป็นกลิ่นคล้ายกับน้ำลายปนเลือด
ก็ติก็เลยบอกว่าเอ๊ะไม่รู้ว่า

เหงือกตามกระพุงแก้มก็มีรอยช้ำแดงเต็มไปหมดเลยอะค่ะ

แต่น้องเขาบอกติว่าหนูไม่ได้ฟันผู
หนูไม่ได้เป็นโรคลักกะปิดลักกะเปิดโรคอะไรในช่องปาก

ก็อะไรว่าอ่าถ้าติอะไปให้น้องเขาอ้าปากอะ
แม่ช่วงนี้ด้วยนะสารคัดหลังหรือว่า

แล้วเลือดที่มันออกมาจากปากจากฟันเนี่ย

แต่มันก็จะต้องมีคำถามเรื่องแล้วไฟที่ไหม้อะ ใช่แต่อัน
ติเขาขออนุญาตน้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่น้องนะที่แบบเออขอให้น้องอ้าปากเล่านู่นเล่านี่ให้ฟังนะ
น้องเขายินดีนะคะตีก็เลยงั้นเอางี้แล้วกัน
ตั้งกล้องเลย ท้าพิสูจน์ตามคำบอกเล่าของเจ้าของบ้าน
หยดเลือดเนี่ยจะหยดลงมาช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
อันนี้ตั้งไว้แล้วนะกล้องนี่ ใช่ค่ะนี่ผ่านไปสองชั่วโมงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เจ้าของบ้านบอกว่าจริงแล้วจะเกิดเหตุการณ์แปลกทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ ครับ
พอหยดเลือดหยดลงมาปุ๊บเดี๋ยวจะมีไฟไหม้จุดใดจุดหนึ่งในบ้านทันที
ซึ่งเลือดมันจะหยดมาที่ตัวลูกสาว เลือดจะหยดมาที่ตัวและที่ทรัพย์สินอื่นๆในบ้านด้วยค่ะ
อ๋อเหรอใ ช่ค่ะมีที่อื่นด้วยค่ะฝาหม้ออะไรอย่างนี้ไงที่เราให้ดูภาพเมื่อวานอะ
ลูกเทพก็โดน ใช่ฝาหม้อเอ้ยเสือผ้าเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยมีมี
แต่นี่เราลองตั้งเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นผ่านไปสองชั่วโมงไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ซ้ายมือนั่นภาพเก่านะครับภาพที่ที่น้องเขาเคยถ่ายไว้ที่บ้านเคยถ่ายไว้
ติก็เลยเอางี้ค่ะเดี๋ยวไปคุยกับคุณย่าของน้องคนนี้นะคะ
คุณย่านพัดศรครับคุณย่าก็บอกว่าคือก่อนหน้านี้ลูกชายลูกสะพ้ายหลานสาว
อยู่ที่บ้านก็อยู่ไม่ได้เลือดหยดและไฟไหม้ตลอด
ยอมรับว่า บ้านที่อยู่เจ้าที่แรง มีการแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรให้เห็น
แล้วก็รู้ข่าวว่าพอย้ายบ้านมาอีกหลังก็เกิดเหตุการณ์เหมือนเดิม
คือบ้านเดิมก็มีแบบนี้ครับบ้านใหม่ก็มีแบบนี้
คือบ้านหลังนี้เพิ่งมาอยู่ได้แค่สองสามวันเองนะ
ก็เกิดเหตุการณ์เหมือนกับบ้านหลังเก่า
เนี่ยค่ะ ก็เลย คือเขาก็สงสัยคือทุกคนสงสัยว่าเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ มันไหม้ได้ไงเราก็คือแบบมันใช่เหรออะไรเงี้ยเราก็ยังมีความสงสัยแต่พอเรา
มาเห็นกับตาเราก็เลยอืม เป็นไปได้ไหมที่ว่าตัวน้องจะจุดไฟเองเป็นไปได้ไหมครับผม เป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าค้นตัวน้องกันแล้ววันนั้นคือเขาค้นตัวแล้วไม่มีไฟแช็กไม่มีอะไรเลย
คือหลังจากหลังจากไฟไหม้

แล้วในบ้านได้ไปดูไหมครับว่ามีไฟชงไฟแชค
ไม่มีค่ะเพราะว่าไฟแชคจะมีแต่แบบว่าอยู่กับตัวพ่อเขาพ่อสูบบุหรี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงฮะเมื่อวานก็คุยกันไปครั้งหนึ่งแล้วอืม
วันนี้ท่านส่งความคิดเห็นมาคุยกันเพิ่มเติมหน่อย
เพราะวันนี้ติเขาตั้งกล้องให้ด้วย

ตั้งแต่เย็นเลยสี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มตามเวลาที่พ่อกับแม่ของน้องเขาบอกว่ามันจะเกิดช่วงนี้
ช่วงเย็นผ่านไปสองชั่วโมงเนี่ยยังไม่มีอะไร

แล้วที่บ้านเขาบอกว่าอยากเชิญหมอปลามาหน่อย

เราก็พยายามหาให้ทางหลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะ

หมอปลามาแล้วได้ผลยังไงท่านรอแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าคุณกิติศักดิ์เนี่ยเขาลองไปคุยกับคุณครูของเด็ก

ก็คือน้องวัยสิบเอ็ดปีลูกสาวของบ้านนะเป็นคุณครูประจำชั้นนะครับ
นี่ฮะ คุณครูบอกว่า น้องเนี่ยเพิ่งย้ายมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ได้หนึ่งปีนะครับ
ถามว่าการเรียนเป็นแบบไหนก็อยู่ระดับปานกลางเข้ากับเพื่อนในห้องได้ในระดับหนึ่ง
น้องเด็กผู้หญิงคนนี้ มีประวัติอย่างนี้ฮะ

น้องเคยกรีดร้องเวลาอยู่ในห้องเรียน

อย่างล่าสุดเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีก็ร้องแบบกรีดร้องขึ้นมา
ครูก็ต้องพาตัวไปห้องพยาบาลให้นอนพักผ่อน
สุดท้ายแล้วต้องให้น้องกลับบ้าน
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
จะมีปัญหาทางบ้านอะไรหรือเปล่า
หรือจะเป็นพฤติกรรมแบบไหนอะไรยังไง
เป็นอาการเรียกร้องความสนใจ หรือ อะไรยังไงเนี่ย
ครูบอกครูก็ยังไม่รู้ครูยังไม่แน่ใจ
ส่วนเรื่อง หยดเลือด ถ้าไม่นับหยดตามจุดต่างในบ้าน
แล้วเอาเฉพาะที่หยดตามร่างกายของเด็กเนี่ยนะ
แล้วก็จะมีไฟไหม้ข้าวของในบ้านตามมาเนี่ย
เรื่องนี้ครูบอกว่าครูเพิ่งทราบ
เพราะพ่อของน้องเพิ่งมาขอตัวลูกสาวเหมือนกับลาเรียน
เพื่อไปทำพิธีเกี่ยวกับศัยศาสตร์

ซึ่งครูบอกว่าวันนั้นครูก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ก็ครูไม่เชื่อแต่ครูก็ไม่อยากลบหลู่
แล้วก็ไม่กล้าจะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันจะมาจากการกระทำของคนหรือเปล่า
หรือจะมาจากพลังงานบางอย่างอันนี้ครูก็ไม่รู้
แต่เท่าที่เธอศึกษาพฤติกรรมมานะ
ครูบอกนะ บางทีมันก็เป็นไปได้เกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมในการเรียกร้องความสนใจของเด็ก

เดี๋ยวลองฟังครูนะฮะ เด็กเขาบอกว่าน้องปายกรีดร้องอย่างนี้ค่ะ แต่พอดี
ครูมีธุระอยู่พวกคุณครูเขาก็ขึ้นไปที่โรงพยาบาลไอ้ห้องพยาบาล เสร็จแล้วเขาก็นอนพัก จนตอนเย็นให้เขากลับบ้าน
ครูไปเขาก็มีอาการเหมือนยังไงอะร้องไห้

แต่แต่ครูไม่เห็นเรื่องอาเจียนเป็นเลือดนะ
เขาก็ลุกแล้วค่ะวันนั้นก็พอดีปล่อยกลับบ้าน
ก็เหมือนว่าคือตามหลักจิตวิทยาที่ครูเรียนมา

ก็เลย
เราก็ตามใจลูกคนแต่เราก็
ทราบว่าเรื่องข้อเท็จจริงเป็นยังไง

หรือเปล่า เราไม่ทราบว่าทางบ้านเขาเป็นยังไง เราไม่
อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราไปว่าอะไรเด็กนะ
เพียงแต่ว่าเราพยายามจะดูว่ารักษณะพฤติกรรมของน้องที่บ้าน

คือถ้าเอาตามหลักนี้เนี่ยที่คุณครูตั้งข้อสังเกตเนี่ย
คือความจริงเรื่องนี้ทางบ้านเนี่ย
อาจจะต้องไปให้คุณครูช่วยหรือว่าให้โรงเรียนช่วยให้สาธารณสุขประจำพื้นที่เข้ามาช่วยแล้วว่า
ตกลงลูกเราเนี่ยมีพฤติกรรมลักษณะแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ไม่รู้ว่าทางคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมว่าตอนน้องเขาอยู่โรงเรียนเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ไงเนาะ
เพราะตอนนี้เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่จะมุ่งไปทางที่ว่า ใช่มนต์ดำศัยศาสตร์ พาไปหาหมอดูพาไปแก้ถูกทำของเล่นของอย่างนี้นะครับ
ทีนี้อีกมุมนึงที่ที่บ้านบอกว่าหาหมอดูที่ไหนหาอาจารย์ที่ไหนก็จัดการไม่ได้สักที มาแล้วค่ะ
อยากให้หมอปลามา เนี่ยฮะเมื่อหกโมงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยไปถึงแล้วครับ มาจริงค่ะ
นี่ฮะหมอปลามาแล้วนะฮะที่คลองขุงที่กำแพงเพชรนะครับ ก็หมอปลานะฮะ บอกว่าที่ที่บ้านที่มันยังไม่หายสักทีเนี่ย
เลือดหยดไฟไหม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหมอปลาก็เดินตรวจสถานที่โดยรอบ ไม่มีอาการผิดปกตินะ
แบบอะไรนะน้ำตาไหล อะไรต่างที่เป็นอาการเวลาหมอปลาจะเจออะไรที่เป็นพูดผีวิญญาณ เลือดหยด
หมอปลาไม่ พบ เออหาวอะ ไม่พบเลยไม่เจอวิญญาณไม่เจอสัมภเวสีอะไรเลยพร้อมกับยืนยันว่าผีหรือวิญญาณไม่สามารถจุดไฟได้ หาวไงเออหาวหาว
หมอปลาบอกจุดไฟแชคไม่ได้จุดไฟอะไรก็ไม่ได้
หมอปลายังได้ขอโทษพ่อกับแม่ของเด็กนะ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ต้องขอประทานโทษคุณพ่อคุณแม่นะ
หมอปลาบอกว่า อันนี้หมอปลาเขาขอประทานโทษนะไม่ใช่ผมขอประทานโทษก่อนจะบอกอะหมอปลาเขาบอกขอโทษพ่อกับแม่นะถ้าจะพูดตรงๆว่ามันเป็นฝีมือของมนุษย์
หรือคนในครอบครัวนั่นแหละ ที่ผ่านมามันก็เคยมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น ที่คนไปเผาบ้านแล้วก็โทษสิ่งลี้ลับ แล้วสุดท้ายแล้วก็ต้องตั้งกล้องวงจรปิดจับภาพแล้วก็จับได้จริงๆก็มี
แล้วก็ได้กล่าวกับน้องอายุ๑๑ปีว่าเออหนูก็อย่าไปดูพวกรายการพิสูจน์ผีอะไรมากเกินไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นพฤติกรรมเรียนแบบได้คือรายการพวกนี้เนี่ยหมอปลาพูดนะครับบอกว่าบางทีเขาก็มีเรื่องของการเขียนสคริปต์เตรียมเรื่องเตรียมราวไว้บ้างก็มีบางทีเด็กอายุเท่านี้พอดูมากเกินไปก็อาจจะไปเชื่อค่ะเดี๋ยวฟัง
ฟังลุงนะไอ้รายการผี ที่หนูดูกันอยู่เนี่ยนะเห็นผีเห็น
เห็นผีนั่งเห็นผีอยู่งั้นทั้งนั้น ฟังลุงนะคือมันจินตนาการไง
หนูเด็กเกินเนี่ยผมเข้าใจว่าหนูเด็ก คือขอโทษนะ เด็กรุ่นเนี้ย
หลอกง่ายที่สุดก็เขาเรียกว่า อ่อนกับโลก เรื่องหยดเลือด
ขออนุญาตนะ อ้าปากให้ลุงหน่อยดูดิ
ผมไม่อยากปักปักปั๊มน้องนะ พี่ ทั้งหมดอะมันคือเหตุการณ์ที่
ทำขึ้นมาเองหนูว่าอินกับไอ้พวกสัมผัสไอ้พวกมนุษย์เทพเยอะเกิน
เหตุการณ์นี้เบื้องต้นนะ แนะนำว่า ติดกล้องวงจรปิดเลย

ผีกลัวกล้องวงจรปิดหมอปลาบอกให้ไปตั้งกล้อง
ก็วันนี้ติตั้งตั้งแต่สี่โมงเย็น
จนมาถึงขณะนี้ก็ยังไม่เห็นอะไรผิดปกตินะฮะ
ที่คุณติรายงานเข้ามานะครับทุกผู้ชมครับ
แต่หมอปลาก็ได้เนี่ยฮะบอกกับครอบครัวให้ฟังแบบนี้
ก็เหมือนที่เราได้ฟังพร้อมกันนะครับ
แต่เพื่อความสบายใจนะครับหมอปลาก็เลยเอาอย่างนี้
ก็ ทำน้ำมนต์ปะพรมให้กับครอบครัวนี้นะครับ
นำน้ำมนต์ไปรดที่บริเวณบ้านพื้นที่บ้าน
แล้วก็มอบตะกรุดไว้ให้คุ้มครอง
เพื่อความสบายใจว่าจะได้คุ้มครองผีร้ายต่างอะไรให้ได้
แต่ก็บอกไปแล้วหมอปลาก็บอกแล้วว่าเออมันก็เป็นอย่างนี้
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยประมวลภาพลำดับเหตุการณ์ให้ค่ะ
ทั้งเรื่องของหยดเลือดว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ
รวมถึงเรื่องของไฟไหม้ด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของหยดเลือดก่อน
ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับน้ำลายผสมเลือด
ครับ ติบอกว่าติลองขอให้น้องวัยสิบเอ็ดอ้าปากให้ดู
น้องเขาก็มีฟันผูนะคะแล้วก็มีแผลตามเหงือกตามอะไรแบบนี้
มันก็มีจริงจริง ก็ไม่รู้ว่า เป็นหยดเลือดที่อยู่มาจากในปากน้อง
เป็นน้องแบบถมน้ำลายออกมา แล้วมีเลือดปนหรือเปล่า ครับ
ส่วนเรื่องไฟไหม้ไปถามเพื่อนบ้านถามครูประจำชั้น
ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าน้องก็อยู่บ้านลำพังนะ
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ ตอนอยู่โรงเรียนน้องก็มีลักษณะของการเรียกร้องความสนใจอยู่บ่อยนะ
ก็ไม่รู้ว่าน้องทำขึ้นมาเองหรือเปล่า อันนี้ตั้งข้อสังเกตเฉยๆก่อนนะคะ
ตามที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป พ่อกับแม่ของน้อง ก็บอกว่าพอหมอปลาลงพื้นที่มาถึงบ้านเนี่ย
ก็สบายใจขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีไฟไหม้โดยไม่รู้สาเหตุอีกหรือเปล่า
แม่บอกว่าโอ้โหอุตส่าห์ให้หมอปลามาแต่สุดท้ายหมอปลากลับมาบอกว่าไฟไหม้ที่บ้านเป็นฝีมือมนุษย์
แม่บอกแม่แอบน้อยใจแม่ยืนยันว่าไม่ใช่ฝีมือมนุษย์แน่
อ๋อเหรอ ก็ยังกลัวอยู่อะ

ก็ยังยังกังวลอยู่เพราะว่ามันยังนั่นแต่ถ้าหายก็หายก็ดีครับก็ดีใจ
สุดท้ายแล้วเมื่อมีการพิสูจน์กันแล้ว คุณป้าเขาเป็นคนจุดเองแล้วก็เรียกให้คนมาดู
อันนี้อันนี้ไม่มีทางนั่งกันเต็มเลยไม่มีเลย ไม่ได้จุดเลยย่าก็อยู่ใครก็อยู่นั่งอยู่ด้วยกันหมด เนี่ยเป็นด้วยกันเองเนี่ยย่าก็อยู่เลย
ไม่รู้ค่ะถึงไม่รู้นี่ไงสาเหตุเนี่ยตำรวจก็บอกไม่รู้ ไม่มีค่ะไม่มี มันจะลุกมีใครเดินเข้าออกภายในบ้าน
เรื่องนี้นะคะทางนายกอบตวังแขมนายชัยวัฒน์พันวิทยากูลลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ ก็ไปดูว่า อะไรที่เกิดไฟไหม้ อะไรที่มีเลือดหยดใส่บ้างก็ไปดูความเสียหายเนี่ยค่ะ ครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าเลือดหยดใส่ข้าวของเขาเยอะ
แล้วก็ไฟไหม้เนี่ยเห็นไหมเขาก็เอาไปทิ้งไว้ข้างทางแบบนี้ ประเมินความเสียหายก็ประมาณ สองสามหมื่นบาทนะคะ ทีเนี้ยค่ะถ้าไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ ถ้าไม่ใช่ฝีมือมนุษย์นะ อบตเขาจะมอบเงินช่วยเหลือ เพราะมันอาจจะเป็นลักษณะอุบัติเหตุหรือสิ่งไม่คาดคิด อันนี้จะให้เงินช่วยครับ อ่า อ๋อเหลือครอบครัวนี้นะ แต่

ลองมาตั้งที่บ้านไปเลย เดี๋ยวก็รู้ว่า ครับ ค่ะ นะคะ